น้องวัยรุ่นนักเรียนทั้งหลายเอาไหนบอกพี่หน่อยสิ
ความรักเนี่ยมันยังไงกัน มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
คือมีเด็กนักเรียนชายชั้นมหกเนี่ยเขาไปชอบกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่
ซึ่งนักเรียนหญิงชั้นม สี่ คนนี้ก็มีรุ่นพี่นะ ที่อายุยี่สิบกว่าแล้ว
ก็ชอบอยู่เหมือนกัน ถึงขั้นต้องนัดเคลียร์กัน ค่ะ
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเนี่ยมหกเนี่ยถูกรุมฮะ
ถูกแทงเข้าที่หลังจนบาดเจ็บ นี่โชคดีนะที่บาดเจ็บ ค่ะ
คือถ้าตายไปทำยังไงเนี่ยโอ้โหชีวิตนี้น้องเอ๋ย
ไม่คิดว่าจะเจอเจอใครอีกเลยเหรอ เจอกันแค่นี้แล้วก็แบบมันรักกันขนาดนี้เลยเหรอ อืม
จนต้องแบบนัดเคลียร์กันถึงขั้นแทงกันจะเป็นจะตาย เหตุการณ์นี้นะครับ ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนักเรียนชายชั้นมหก
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับ ถูกรุมทำร้ายถูกแทงจนบาดเจ็บ
ที่ถนนทางเข้าท่าเรือน้ำลึกในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนสายไทยอำเภอเมือง
คนเจ็บเป็นนักเรียนชั้นมหกอายุสิบแปดปีถูกแทงเข้าที่แผ่นหลังด้านซ้ายใกล้กับหัวไหล่
แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว ตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านายทัศนะง่าบุตรอายุยี่สิบหกอ่ายี่สิบเอ็ดปี
จับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธปืนด้วยนะฮะ มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
คือเด็กสาววัยสิบหกปีนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนเดียวกับชั้นมหกวัยสิบแปดที่บาดเจ็บ
น้องผู้หญิงบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เพื่อนผู้ชายผู้บาดเจ็บเนี่ยที่อายุสิบแปด
พร้อมกับตัวเองแล้วก็เพื่อนเพื่อนนักเรียนอีกประมาณยี่สิบคนค่ะ
นัดกลุ่มของผู้ก่อเหตุก็คือกลุ่มของนายทัศนะวัยยี่สิบเอ็ดปีที่ถูกจับได้คนนึงเนี่ย
เคลียร์ใจกันที่ท่าเรือน้ำลึกหลังจากกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
ที่นักเรียนชั้นมหกมาชอบตัวเองก็คือน้องชั้นมสี่
ก็นัดไปเคลียร์กันเพื่อจะตกลงปัญหากัน ค่ะ
ไม่รู้คุยกันอีท่าไหนกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ขี่จักรยานยนต์มากันหลายคัน
คุยกันไปเถียงกันมาหนึ่งในผู้ก่อเหตุในกลุ่มนั้นพยายามเข้ามากระชากตัวนักเรียนหญิง
ชั้นมสี่จะเอาไป นักเรียนชั้นมหกผู้ชายที่มาเคลียร์นี่แหละ
ก็เลยเข้าไปช่วยดึงกันไปดึงกันมาจังหวะนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคน
เข้ามารุมทำร้ายนักเรียนชายชั้นมหกมีทั้งมีดแล้วก็ปืน
นายทัศนะคนที่ถือปืนเนี่ย พยานบอกว่า ก็ไม่ถึงขั้นยิงอะ
แต่ถือปืนเหมือนกับคุมเชิงไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยนักเรียนชายชั้นมหก
ก็เลยถูกลุมอยู่สามลุมหนึ่งจังหวะนั้นเองมีหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ชักมีดขึ้นมาแทงเข้าไปที่แผ่นหลังของนักเรียนชายชั้นมหก
จนได้รับบาดเจ็บ แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไป ชุดสืบสวนสพเมืองกระบี่นะครับ
ก็สืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นที่ก่อนหน้านี้
ก็เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับกลุ่มผู้เจ็บกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม .สี่ นั่นแหละ
แต่ถูกไล่ออกไปแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยยังเวียนไปเวียนมากลับมามีปัญหา
กลับมาแบบหึงหวงคนที่เราเคยชอบเคยจีบอะไรอยู่
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้หนึ่งคนคือนายทัศนะง่าบุตรวัยยี่สิบเอ็ดปี
ที่บ้านพักที่ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองพร้อมกับปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนอีกแปดนัดคุมตัวมาสอบสวนนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธปืนมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกะบี่แล้ว
นายทัศนะ ปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่ได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชายชั้นม หกนะครับ
จากการตรวจสอบนายทัศนะเคยเป็นผู้ต้องสงสัย คดีพยายามฆ่าเมื่อปีห้าเจ็ดมาก่อนด้วย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาอยู่ในเหตุการณ์แต่เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
ขณะที่ทางภูมิกับการสพเมืองกระบี่สั่งให้ชุดสืบสวนไปประสานสถาบันศึกษาและผู้ปกครอง
แล้วก็ได้เชิญพยานก็คือเด็กนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุทั้งหมด
มาให้ข้อมูล ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุที่ร่วมกันทำร้ายเนี่ย
มีอีกสองคนที่ยังจับไม่ได้
หนึ่งในสองที่ยังจับไม่ได้คือคนแทงนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวคงต้องคุยกันเป็นการเร่งด่วน
เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเดี๋ยวมันมีอีก

จะแก้แค้นกันอีกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องเนี่ยฮะก็จะคุยกันทั้งผู้ปกครองสถาบันการศึกษา
แล้วก็ตัวของเด็กด้วยจะได้ยุติปัญหากัน

ยังอายุน้อยกันอยู่เลย
เนี่ยสิบแปดสิบหกเนี่ยเรียนอยู่มหกมสี่